ปลื้มใจจากลำเจอไม่ห่างมันจะเต็มตาหลดน้ำตาอายุอา
แล้วขึ้นสาวซอหน้าตาหน้าตาก็ดีแถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมมันที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้กัน คนเดิมแล้วปล่อยให้น้อง
จับใจจับใจมองใจแล้วก็ดูมองมันขึ้นไปแล้วมองแล้วว่าไปนะวันบัวบานลายดีในห้ามหาเสน่ห์มาสาวนักเรียนมอ
โอ้น้องไอ้ต่อชอบจังกันตาม
แล้วนางเคยเคยแต่เอวเคยบอกกับบอกว่า ชุดกับสมัย
ผู้สาวชุดดำใส่เสื้อในสีแดง ขอบคุณครับ อยากว่าอายเฮ็ดเมียเฮ้ยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเฮ็ดตี เฮ็ดตีก็ปล่อยนะพี่นาสุรามาพี่มาไว้เว้นแต่ละมา ปลื้มใจจังเราเจอแม่
ไปกัน คนเดิมเขาปล่อยเขามาเลยกันอยากจะจับใจมองได้
จะดูบอกกันขึ้นไปแล้ว
ไปนะพันบัวพันลายดี

นี้ที่ว่าสาวๆนักเรียนมอ

มามามา

ไอ้ต่อ
เฮ็ดเมียเฮ้ยมาดูแลลู
เที่ยวอยู่บ่อายเฮ็ดตี เฮ็ดตีก็ปล่อย

บอกเลยแล้วนางเคยเคยแต่เอวเคยบอกก็บอกว่า ชุดดับสมัยแห่งผู้สาว

ใส่เสื้อในสีแดง ขอบคุณครับ